คุณผู้ชมคะเราต้องช่วยกันเป็นหูเป็นตานะตอนนี้คือประชาชนเองก็ต้องช่วยกันในเรื่องของการควบคุมการแพร่ระบาดโควิด สิบเก้า ด้วย
หน้ากากอนามัยเนี่ยออกจากบ้านยังไงคุณก็ต้องใส่เพราะตอนนี้เขาออกกฎหมายมาปรับแล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะแล้วเขาปรับจริงคือประเด็นมันอยู่ตรงนี้ค่ะ
มีสองแม่ลูกคู่หนึ่งปั่นจักรยานออกไปจะไปซื้อของค่ะ
แล้วก็ไปเจอกับแม่ค้าแม่ค้าก็บอกว่าอ้าวสองแม่ลูกคู่นี้ทำไมเธอไม่ใส่หน้ากากอนามัยอะ
มันไม่ได้นะเนี่ยตอนนี้เขากำลังขอความร่วมมือกันอยู่ค่ะ
เตือนแล้วเป็นยังไงไปดูเลยค่ะ

นี่ค่ะคือด่ากันยับเลยค่ะใช้คำนี้ก็แล้วกันเนอะมีเด็กผู้ชายที่เป็นลูกชายนั่งข้างหลัง

เออเถียงมึงดิว่าจะไม่ว่าเลยบอกมึงแม่มันขายไม่ได้หลายครั้งเสียใจ
นี่ค่ะคือด่ากัน

ทั้งสองคนก็คือนั่งฟังอยู่นะ
แต่อย่างที่บอกค่ะแม่ลูกสามคนนี้ไม่มีใครสวมหน้ากากอนามัยเลย

เห็นคลิปนี้แล้วแล้วก็มีคนไปแจ้งนะคะก็เลยลง
พื้นที่ตรวจสอบเจอกับผู้หญิงคนนี้ผู้หญิง
แต่อย่างที่บอกค่ะแม่ลูกสามคนนี้ไม่มีใครสวมหน้ากากอนามัยเลยอ่ะค่ะ
เสากิ่งนะคะอยู่จังหวัดนนทบุรีเธอ
ยอมรับกับตำรวจบอกว่าวันนั้นไม่ได้ใส่หน้ากากอนามัยจริงคือ
ออกจากบ้านหยิบมาใส่แล้วแต่ไม่ได้ใส่ให้กับลูก
และทีนี้ระหว่างทางหน้ากากอนามัยมันขาดก็เลยถอดออกไว้ในตะกร้ารถ
กะว่าเดี๋ยวรีบไปซื้อของกินให้ลูกแล้วก็รีบกลับ
ทีนี้พอถึงหน้าร้านขายผลไม้ก็เจอแม่ค้าคนนี้
คนที่ด่ากราดกันอยู่ในคลิปเนี่ยแม่ค้าด่าเธอเรื่องไม่สวม
กากอนามัยแต่สิ่งที่ทำให้เธอขึ้นคือ
แม่ค้าด่าเธอว่าหน้าด้านเธอก็เลยโกรธแล้วก็เลยด่ากลับไป
ในคลิปนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหน้าตลาดดอนพรม
ตำรวจก็อะคุยแล้วก็เลยเชิญตัวนางเสากิ่งไปสอบปากคำ
แล้วก็รับทราบข้อกล่าวหาที่สพบังใหญ่
เรื่องต้นยังไงก็ต้องโดนปรับนะคะ
ข้อหาฝ่าฝืนพรบโรคติดต่อปรับเป็นเงินไม่เกิน สองหมื่น บาท
แต่ว่าครั้งนี้เป็นครั้งแรกก็เลยเปรียบเทียบปรับ หกพัน บาท

ตำรวจก็เลยต้องส่งสำนวนต่อสารให้พิจารณา
คือถ้าจำได้เนี่ยกฎที่ออกมาคือครั้งแรก หกพัน
ครั้งที่สอง หนึ่งหมื่นสองพัน บาท ครั้งที่สาม สองหมื่น บาท
แต่ว่าล่าสุดเนี่ยเขาออกมาผ่อนผันใช่ไหมคะ
ในบางกรณีในบางเคสอาจจะพิจารณา โอนอ่อนให้ได้บ้าง

ใช่ว่าไม่ใช่ตั้งใจออกมาจากบ้านฉันจะไม่ใส่

ก็ต้องใส่นะคะรับผิดชอบร่วมกันนะคะ